ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวหลอนที่เกิดขึ้นที่ประจวบ
คุณผู้ชมมีหนุ่มเลี้ยงกุ้งเขาไปเดินผ่านกระท่อมของเพื่อนเขาตอนเที่ยง
ก็มีเพื่อนเสียงเพื่อนตะโกนมาเฮ้ยเพื่อนขอน้ำกินหน่อย
ตัวเขาก็เห็นเพื่อนหิวน้ำก็เดินกลับไปที่บ้านจะไปเอาน้ำมาให้เพื่อนกิน
แต่พอเปิดตู้เย็นมันไม่มีน้ำก็เลยมันเลสมาแล้วก็เลยไปทำงานต่อ
ก็คือเลยตามเลยไม่ได้เอาน้ำไปให้เพื่อนกิน
หลังจากนั้นมารู้ทีหลังว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงศพของเพื่อน
เพราะเพื่อนตายตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้นแล้ว
เดี๋ยวนะ ตายคืนก่อนแล้วพอมาเช้าปุ๊บเที่ยง

แล้วมารู้ตอนเย็นว่าอ้าวเพื่อนตายแล้ว อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ หูแว่วหรือเปล่า
ตำรวจสพกุยบุรีรับแจ้งว่า
มีชาวบ้านไปพบศพผู้เสียชีวิตไม่ทราบ
สาเหตุในกระท่อมที่เป็นกระท่อมสำหรับเฝ้าบ่อเลี้ยงกุ้ง
ในพื้นที่หมู่หนึ่งอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคิริขัน
ทราบชื่อต่อมาคือนายประพักษ์จันเฉยอายุห้าสิบเจ็ดปี
สภาพศพนั้นนอนหงายอยู่ที่บริเวณกระท่อม
กางเกงขาสั้นสีดำไม่สวมเสื้อร่างกายแข็งไปแล้ว
คาดว่าเสียชีวิตมาหลายชั่วโมง
โดยไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือว่าถูกทำร้ายร่างกาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำไปชนะสูตร
การเสียชีวิตต่อที่โรงพยาบาลกุยบุรีครับ
ทางด้านของนายวัชรกรหอมกลิ่นเป็นเพื่อนของผู้ตาย

เขาก็บอกว่าตอนเที่ยงเขาก็เดินดูกุ้งรอบบ่อกุ้งนี่แหละครับ
ผ่านกระท่อมของเพื่อนก็เห็นนายประพักษ์เนี่ยนอนอยู่
พอตนเห็นแบบนั้นนายประพักษ์ตะโกนร้องขึ้นมา

ตนก็เห็นว่าเพื่อนนอนอยู่นะแล้วก็มีเสียงร้องด้วยเสียงตะโกนออกมา
ก็เลยเดินไปเปิดตู้เย็นอีกฝั่งหนึ่งในส่วนของตัวเอง
แต่ว่าในตู้เย็นมันไม่มีน้ำไงก็เลยบอกว่าเออไม่มีน้ำเลยอะ
เดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะเขาเดินก็ไปทำงานสำรวจบ่อกุ้งกันต่อไป

เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกแบบนี้บอกพี่ผมดูศพเพื่อนพี่แล้วเนี่ย
เพื่อนพี่ที่ชื่อประพักษ์เนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาหลายชั่วโมงแล้วนะ
คือน่าจะอยู่ในช่วงระหว่างกลางดึกถึงเช้ามืด

ใช่ แล้วเพื่อนเขาก็เล่าให้ฟังด้วยบอกว่าปกติแล้วเนี่ย
นายประพักษ์เขาเป็นคนพูดไม่ค่อยจะชัดไง

แต่ว่ารอบนี้นายวัชรกรยืนยันว่าตอนที่ขอกินน้ำเนี่ยนะ
ขอกินน้ำหน่อยเนี่ยนะนายประพักษ์เนี่ยพูดชัด
เหมือนกับคนไม่ได้ติดอ่างเลยอะ แหม่เล่าไปก็ขนลุกไปคุณผู้ชม
เลยรีบกลับบ้านเลยแล้วเขาบอกว่ายังดีนะเนี่ย
ที่เป็นกลางวันถ้าเกิดเป็นกลางคืนจะน่ากลัวขนาดไหน
แต่ดิฉันว่าที่ยังดีนะเนี่ยคือไปเปิดตู้เย็นแล้วไม่เจอน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้เดินกลับไป ถ้าเจอน้ำแล้วเอาไปให้นี่สิ

เที่ยงแล้วเที่ยงครึ่ง นี่ แล้วตอนนั้นเข้ามาทำอะไรครับ
นี่เดินมาใส่ไอ้ลูกสายนำนี่แหละนี่เดินมาเรียกมาดูพวกด้วยไง
ประมาณเที่ยงครึ่งมาเจอเขา ยังไงลองเล่าให้ฟังเจอยังไง เจอยังยังเราเรียกว่า มันขอน้ำกิน
ปกติเนี่ยเขาจะพูดไม่ชัดอยู่ใช่ไหม
คือปกติเป็นคนพูดจาไม่ค่อยชัดแต่ตอนล่าสุดเนี่ยพูด
ชัดแจ๋วเลยแต่คือเป็นเสียงจากศพนะคุณผู้ชม
ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแล้วกันนะคะ